คุณผู้ชมทีนี้เมื่อสักครู่
สพทุ่งใหญ่ที่นครศรีธรรมราชเนี่ย
ชายอ้างว่ามีเทวดาส่งมาเกิดแล้วจับลูกตัวเอง

ลำปางที่อำเภองาวลักษณะคล้ายกันเลยค่ะ

อ้างบอกว่าวิญญาณเข้าสิงพัส

แล้วไปคว้าปืนนะคะเดินไปที่บ้าน

แปดนัดตายคาที่
สุดท้ายตำรวจตามไปรวบตัวมาได้
นำตัวคนก่อเหตุมาขอขมาศพ

นี่แหละ ร่างออกแล้วไง

วิญญาณที่ว่ามันคือยาบ้า
หนุ่มคนนี้เขาเสพยาบ้ามาหลอน

ก็เลยไปคว้าปืนมายิงเขาเนี่ยนะคะ

สอง ปีส่วนคนก่อเหตุก็คือนายภูลชัย
บุญมาตุ้ยอายุสามสิบเก้าปี

ขณะเกิดเหตุขณะที่นายปรีชาผู้ตายเนี่ย

ก็ถูกนายภูลชัยใช้ปืนลูกซองยาว
ยิงใส่กระสุนไปถูกแผ่นหลังรวมแล้วแปดนัดด้วยกันค่ะคุณ
ล้มฟุบเสียชีวิตค่ะที่หลังเกิดเหตุตำรวจก็ลงพื้นที่
พยายามไปหาตัวคนร้ายก็คือนายภูลชัยภูลชัยเนี่ยนะหลังก่อเหตุเสร็จ
หลบอยู่ภายในบ้านเพราะฉะนั้นแล้วตำรวจบอกว่า
ต้องใช้ความระมัดระวังเป็นพิเศษในการควบคุมตัวคนร้ายเพราะอะไร
เพราะภูลชัยเนี่ยถืออาวุธปืนปืนลูกซองยาวที่ใช้ก่อเหตุยิงเพื่อนบ้าน
สักครู่ติดตัวตลอดเวลาแต่ที่สุดแล้วตำรวจควบคุมตัวได้
นี่ค่ะกระบอกปืนที่ใช้ก่อเหตุ จากการตรวจค้นนี่ไปพบปืนกระบอกนี้นะคะ
แล้วก็ปลอกกระสุนหนึ่งปลอกแล้วยังพบยาบ้าอีกสามสิบเม็ดผู้ก่อเหตุ
ตำรวจบอกว่าตอนที่สอบปากคำเนี่ยพูดจาไม่รู้เรื่องค่ะพูดจาวกไปวนมา
อาการคล้ายคนเมาช่วงแรกอ้างว่าวิญญาณผีเป็นผีร้ายเข้าสิง
ก็เลยก่อเหตุแบบนี้ขึ้นช่วงหลังพูดว่าไงเดี๋ยวเล่าให้ฟัง

ตัวที่หลัง ถูกสะกดจิต ถึงว่ามีคนตายถูกยิงแล้ว อืมช่วงแรกบอกผีเข้าช่วงหลังค่ะคุณผู้ชมยอมรับ
สารภาพนะคะบอกว่าตอนที่ตัวเองเสพยาบ้าไปแล้วเนี่ย
ก่อเหตุไปยิงผู้ตายเสียชีวิตตำรวจก็เลยควบคุมตัวผู้ชายคนนี้
ทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
แล้วนำตัวไปส่งที่สพง.
เพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป

ไม่ว่าจะเรียกว่ายาบ้ายาม้าหรือยานรก
เพราะยาเสพติดไม่เคยทำให้ใครได้ดีนะ
ค่ะ เก้าสิบแปดจุดเก้าสองห้าหกเปอร์เซ็นต์ ขนาดนั้น
สำหรับข่าวเกี่ยวกับคนคลุ้มคลั่งที่อ่านมาทั้งหมดเนี่ย
ส่วนมากเกี่ยวกับยาบ้าทั้งนั้นเลย ใช่